เอาล่ะมาถึงเมื่อวานอีกคนหนึ่งที่เล่นใหญ่
นอกจากตั้มที่โดนเทเ ต้แม่ก็บอกว่าเต้ไม่ต้องยุ่ง เต้ไม่ต้องยุ่ง ค่ะ
แต่เต้เล่นใหญ่เหลือเกินครับพี่เต้พระรามเจ็ดพี่เต้ศูนย์
โอ้โหฉายาเขาเยอะไปหมด
ไปที่กรมเจ้าท่าเลย นี่ไงนี่ไง ค่ะ
นี่แหละหลักฐานคุณแตงโมถูกฆาตกรรมถูกโยนทิ้งแม่น้ำเนี่ยเอาลองไปดูฮะ
เป็นภาพ ชายสองคนนะครับเป็นภาพชายสองคน
คล้ายโยนออกมานะฮะโยนออกมานะครับ
แล้วเมื่อโยนเสร็จเรือชะลอชะลอไม่พอนะครับ
อยู่ประมาณ เจ็ดแปด นาทีถึง สิบ นาทีด้วยกันนะครับ
ผมดูจนจนจนครบลูปเลยอะยี่สิบประมาณยี่สิบนาทีจนครบลูป
กลับไปที่ทางสะพานพระรามเจ็ดต่อในระหว่างที่โยนน้องตมไปเนี่ยน้องตมเนี่ย
น่าจะหมดสตินะฮะหมดสติ
แล้วผมสันนิษฐานว่าน่าจะไปเสียชีวิต บริเวณบริเวณเลนของท่าน้ำเทเวศ

สอสอบัญชีรายชื่อและหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัย
มั่นใจมากว่าการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุที่ไปนั่งท้ายเรือปัสสาวะหรอกนะ

น่าจะถูกฆาตกรรมอำพลางโดยผู้ชายสองคน
อุ้มร่างของเธอโยนทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที
วินาทีของวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
บริเวณท่าเรือเทเวศอันนี้พี่เต้พูดนะ
สเต้พูดต่อบอกว่าหลังจากเห็นคลิปที่ท่าเรือเทเวศ
แชร์กันในโลกออนไลน์เนี่ยนะคะปักใจเชื่อไปหลายเปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้ทุกคนพูดอะไรต้องเป็นเปอร์เซ็นต์หมดเลยนะ
แต่ก็ต้องไปดูให้เห็นกับตาก็เลยประสานไปยังรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
เพื่อขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดของกรมเจ้าท่า
แล้วก็จะเดินทางไปดูด้วยตาของตัวเองก็เห็นเต็มสองตา
ว่ามีบางสิ่งบางอย่างเป็นวัตถุเหมือนเงาตกลงไปในน้ำ

หลังจากที่ตกน้ำไปแล้วเนี่ยเรือคล้ายกับหันลำกลับ
คล้ายกับว่ามาวนดูมาตรวจสอบว่าไอ้ของที่ตกน้ำลงไปนั้นจะโผล่ขึ้นมาอีกหรือเปล่า

เรือก็เลยวนกลับไปที่สะพานพระรามเจ็ด

พี่เต้บอกว่าถ้าเขาเป็นพนักงานสอบสวนนะ

คงจะเชื่อว่าสิ่งที่โยนลงไปเป็นมนุษย์

และคงจะเป็นมนุษย์ที่ไม่มีชีวิตแต่แรก

ซึ่งมนุษย์เหล่านั้นมนุษย์คนนั้น
ก็ต้องมีการบาดเจ็บแล้วตกเรือไป

มันจะต้องทะลึ่งพลวดขึ้นมาเหนือน้ำบ้าง

ส่วนเชื่อว่าเป็นร่างของคุณแตงโมแน่นอน
ส่วนตัวเชื่อว่าเป็นร่างของคุณแตงโมแน่นอน
แล้วถูกโยนลงไปในแม่น้ำเจ้าพญา
นะฮะอันนี้อันนี้พี่เต้พูด

มีการทำร้ายร่างกายคุณแตงโมบนเรือ
แล้วมีการโยนคุณแตงโมลงมา ในแม่น้ำเจ้าพระยา

สักประมาณสามทุ่มห้าสิบสี่นาที

แต่มันมีข้อมูลมาหักล้างความเชื่อของพี่เต้ค่ะ
แล้วข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ด้วย

ดาวเทียมสิบสองดวงในการจับ
แล้วอัปเดตทุกหนึ่งวินาที

ในขณะที่เรือแล่นไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
คุณผู้ชมโฟกัสเรื่องของการเส้นทางการเดินเรือ

สิ่งที่พี่เต้เชื่อออดไม่ใช่

ไม่ใช่จุดตกเรือของคุณแตงโม

ไม่ใช่ที่ท่าเรือเทเวศ

สถานที่เวลา

กระติกเอามาโชว์ในรายการของพี่หนุ่ม
เอาสามข้อมูลนี้มาจับชนกัน
ที่มีการแปลผลแล้วมาจับชนกัน

หรือว่าภาพกระติกถ่ายเดียวที่คุณแตงโมถ่ายให้

เป็นข้อมูลใกล้เคียงมาก

แก๊งสปีดโบ๊ทพูดในรายการ

แปลว่าถ้าพี่เต้เชื่อว่า
คุณแตงโมตกเรือที่ท่าเรือเทเวศสามทุ่มห้าสิบสี่นาที
แต่มันยังคงปรากฏภาพการถ่ายภาพ

ทุ่มหกนาทีกับสี่ทุ่มสิบสามนาที

คุณแตงโมตกเรือที่ท่าเรือเทเวศ

เมื่อวานนี้มีผู้เชี่ยวชาญด้านเรือเขาออกมาบอกว่า

ที่คุณเต้ไปดูน่ะมันเกิดจากแสงตกกระทบ

ของผู้บัญชาการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่ง

บอกว่าเวลาของคุณแตงโมที่ตกเรือคือ

ถึงสี่ทุ่มสามสิบสี่นาที

ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ท่าน้ำวัดลุ่ม

สักประมาณสี่ทุ่มยี่สิบเก้านาที
มันก็ไปตรงกับความเร็วของเรืออีก

คุณผู้ชมเมื่อวานมีการโชว์ไทม์ไลน์เลยนะคะ

เวลาที่เรือแล่นเวลาที่คุณโมตกมาจากเรือ
ความเร็วเรือที่เรือลำที่เกิดเหตุใช้

คูณหนึ่งจุดแปดห้าเข้าไปก็จะเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
ทีนี้สักประมาณสี่ทุ่มยี่สิบเก้านาที
คุณกิติพัฒน์บอกว่าความเร็วเรืออยู่ที่เจ็ดน็อต
หลังจากนั้นค่อยลดความเร็วเรือเป็นสามน็อต
แล้วกลายเป็นศูนย์ตอนที่ สี่ทุ่มสามสิบเจ็ดนาที

ใช่หรือเปล่าเวลานี้ที่คุณแตงโมตกเรือ